ประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยฮัลโหลเทสฮัลโหลเทส
เข้าสู่วงการมูเตลูอีกสักคนได้ไหมพี่จ๋า
เวลค่ำค่ะคุณพี่คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าวันก่อนเนี่ยนะพี่ก้านตองเนี่ยควงคุณแม่ไปไหว้
ซึ่งลูกสาวเนี่ยก็บอกว่าดูจากโซเชียลแล้วเขาบอกว่า
คนที่เกิดปีมโรงราศีกุมแล้วก็ให้เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือ
มีโอกาสไปอุดรพอดีเลยก็รีบไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คำชโนธ
ไม่รอช้าค่ะและอีกอย่างหนึ่งปีนี้พี่แกบอกเลย

เข้าสู่วงการสายมูแบบพี่สาวก็คือพี่ดอกอ้อทุ่งทอง
ช่วงนี้พี่ดอกอ้อปังมากนี่เขาเพลงใหม่
แล้วคือลุคใหม่เขาก็แซ่บด้วย
รวมไปถึงวันที่เดินทางไปไหว้ก็มีเรื่องราวเหลือเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขเกิดขึ้นคุณผู้ชม
ก้านตองบอกว่าสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นก็น่าจะมาจากการประทานพรให้ของพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่า
จะเป็นเรื่องอะไรฟังพี่กั้นตองเมาส์มาเลยค่ะ
หนูฝันแล้วทีนี้มีคนบอกว่าฝันเอาเงินมาให้หนูสองหมื่นห้า
เราก็ไปดูห้องพักที่เรานอนมันเขียนว่าหนึ่งหนึ่งสองห้า
แล้วก็เราก็มาอุดรทีนี้เราก็ย้ายมานอนอุดร
เราก็ได้ไปกินข้าวแล้วเราจ่ายเงินไปห้าห้าห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
ตกมาแบบเราไปดูห้องที่เรานอนที่อุดรอีกห้องสี่สองห้า
อันนี้ไม่ได้ไม่นะคะกำลังซื้อซื้อได้เลย
รู้สึกว่าทำไมมันจะต้องตรงตอนนี้ว่าทำไมจะต้องมีสองห้า
ทำไมจะต้องมีอะไรอย่างนี้มันมีห้าหมดเลยอะ
ถูกไม่ถูกก็คือแบบว่าสามารถแบบว่าอย่าตีหัวหนูเด้อ
อย่าตีหัวหนูเด้อ เออ

เออนะคะคุณผู้ชมค่ะฝันว่าได้สองหมื่นห้า
เลขห้องหนึ่งหนึ่งสองห้าไปกินอาหารห้าห้าห้าจ่ายไป
เลขห้านี่มันแม้มันต้องมีความสำคัญ
ทำไมฉันจำได้เมื่อกี้โอ้โหเลยอะ

จากตัวไหนไปถึงจุดไหน

ถูกต้องบอกแล้วถ้าวางปากกาอยู่ตรงนี้
ฉันตั้งแต่ปลายนิ้วมือสุดหัวไหล่